มาดูเรื่องราวระหว่างพ่อตากับลูกเขยกันหน่อยนะคะ
คู่นี้เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วแหละ
แล้วฟางเส้นสุดท้ายล่าสุดนะคะถึงขั้นว่าต้องลงไม้ลงมือกัน
เพราะว่าลูกสาวมาฟ้องพ่อบอกว่าถูกลูกเขยคนนี้
รังแก่ทำร้ายร่างกายสุดท้ายพ่อตาค่ะคุณผู้ชมตามไปอัดสเละเลยนะคะ
ลูกเขยเนี่ยสลบคาเท้าแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะพ่อตาขาโหดนะลูกเขยเนี่ยน่วมเลย

พลเมืองดีแถวนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นพ่อตากับลูกเขยกัน
ก็เลยพยายามไปห้ามแต่ฝั่งพ่อตาบอกว่าอย่ามายุ่ง
ได้ยินเสียงในคลิปใช่ไหมคะก็เลยทำได้แค่ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ก่อนที่พ่อตาจะเตะป้าบเข้าที่กกหูลูกเขยแน่นิ่ง
หน้าทิ่มลงไปอยู่กับพื้นแบบนั้นนะคะ
พลเมืองดีคนหนึ่งตัดสินใจเข้าไปห้ามดึงตัวพ่อตาไว้
ส่วนลูกเขยที่สลบอยู่เนี่ยนะคะ
พลเมืองดีอีกคนหนึ่งหามออกไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์เกิดคือวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
อู่ซ่อมรถจักรยานในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายวัชรกรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ลูกเขยที่ถูกอัดจนน่วมในคลิปนี้นะคะ
จะออกจากโรงพยาบาลมีบาดแผล
แตกที่ปากฟันโยกมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย
นายวัชรกรเล่าบอกว่าเขากับภรรยาอยู่กินกันมาสักประมาณหนึ่งปี

แต่ว่าไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะคะ
จนกระทั่งหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเขาจับได้ว่า

เขาจับได้ว่าภรรยาไปแชทคุยกับชายอื่น
ก็เลยมีปากเสียงกันผลักกันมาผลักกันไปผลักกันไปผลักกันมา
ภรรยาล้มลงกับพื้น
จากนั้นก็มีคนโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แต่พอตำรวจมาถึงภรรยาไม่ให้ตำรวจมายุ่ง
โดยบอกว่าพ่อตาจะมาเคลียร์เอง

พ่อตามาถึงค่ะก็มาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีพลเมืองดีถ่ายคลิปไว้แบบนี้นะคะ
วัชรกรลูกเขยรายนี้ยอมรับบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยพยายามขอเลิกกับภรรยามาแล้ว
แต่ถูกพ่อตาข่มขู่บอกว่าไม่ให้เลิกกัน
บอกว่าหากทำให้ภรรยาเธอเสียใจ
ก็คือลูกสาวของตนเองเสียใจ
ก็จะหาเรื่องทำให้ตัวเขาหมดอนาคต

มองว่าพ่อตาทำรุนแรงเกินไป

ก็สุดท้ายลูกเขยบอกว่า

พอมันเกิดเหตุการณ์นี้เราเราคิดว่ายังไงอะ

คือเขาไม่ฟังไม่ฟังฝ่ายชายพูด
ไม่ฟังแบบเหตุผลเลย
คือมาเสร็จก็ดึงไปเล่นเลยต่อย

คือเขาได้พูดอะไรกับเราไหม

ผมขอเขาก็ยิ่งยิ่งทำยิ่งทำประมาณนั้นนะ
พอมันเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วยังไงก็คือ เราก็

ตอนนี้เราไปลงบันทึกประจำวันอะไรแล้วใช่ไหมหรือว่า ลงแล้ว ลงแล้ว อืมผมขอผม

ลูกเขยยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เป็นเหตุให้ผู้นั้นได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกายและจิตใจค่ะ
และดูจากคลิปแล้วนะครับ
หมัดฮุกจังหวะจ้วงเตะ
แล้วก็ศอกเนี่ยพ่อตาเป็นมวยฮะ